ครับ เร็วขออีกตัวหนึ่ง เร็ว ขออีกตัวหนึ่ง เยี่ยง
นะ เมื่อกี้นี่จิกมาสองอันเลย ให้เหอะ อ่า อ่า ไม่ให้แล้วอย่างนี้
สองตัวก็ได้จิกให้หน่อย นั่นแหละดึง แต่อันนั้นร่วง อะ เอาเอา หยิบอะหยิบ
ตรงนั้นมันด้วย อะไรอะ เลขเก้า เลขเก้า เลขหก ใช่ไหม เลขอะไรเนี่ย เก้าเหรอเก้า คุณคุณ ไปดิ อ๋อ เมื่อกี้ ข้างล่างก็ได้ไม่ถึง บนจริง แล้วเครื่องบน สองตัวสามตัว เขาไม่ลง โอ โอเลี้ยงขออีกหน่อยค่ะโอเลี้ยงเอา โอเลี้ยง เอาใส่ไปอีก
อาจจะจิกมือสิจิกเลข โอ้สีนี่ โอเลี้ยง อันนี้จ้ะอันนี้อันเนี้ย
เลี้ยงลงมา ลงล่าง ลงล่าง ลงล่าง
ขอตัวหนึ่งค่ะ จะจับยากหน่อย จีกให้หน่อย จิกให้หน่อยค่ะ
โอเลี้ยงขอไปปลดหนี้หน่อยเร็ว ขออีกตัวหนึ่ง เร็วขอปลดหนี้หน่อย
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง แล้ว เอาละ เรียก ด้วยนะ นนอยู่ที่ปาก
เค ลองโยนดิลองดิ ลองดิ
นี่ เลี้ยงขอโชคขอลาภ เหมือนเหมือนของพี่เลย เจ็ดเจ็ด